อ๋อ จากโทรทัศน์รัฐสภา เออ อ๋อ

อยู่ไหมอะ

หนูเลือกเมื่อวันที่สิบเจ็ดแล้วพรรคประชาธิปัตย์นะคะ

ต้น สื่อมวลชนนะคะก็เป็น

ก่อนที่จะพันเลือกตั้งนะครับ
นะคะ
เลือกตั้งนะคะ ก่อน

กลุ่มทางสุมนุม